ฟันขาวเย็นยาวนาน

มีดาราชื่อย่อในนี้ตามข่าวนะเขาบอกว่าเป็นชื่อย่อ
หมายถึงภาชนะใส่ข้าว
ไปแย่งสามีลูกสาวทหารระดับบิ๊ก

คันสุดสำหรับดาราสาวชื่อย่อพัชนะใส่ข้าว
ที่ในจอแก้วอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเป็นนางเอกสักเท่าไหร่
วงเล็บเป็นนางเอกจออื่นนะ

ผลงานเยอะข่าวก็แยะ

เปลี่ยนผู้ชายบ่อยเหมือนเปลี่ยนแคร์ฟรี

นางเนี่ยเป็นดาราเมียน้อยเขาว่างั้น
ขนาดเพิ่งโดนผู้ชายเทมาหมาดนะครับ

แต่เปล่าเลยดาราสาวอักษรย่อ

เพราะล่าสุดนะครับจากที่เคยวิ่งไล่จับชายโสดรวย

ขึ้นสู่การแย่งผัวชาวบ้านอย่างเต็มภาคภูมิใจ

แย่งผัวของลูกสาวทหารระดับบิ๊ก
ที่เป็นหลานสาวของทหารระดับบิ๊กกว่า
คืออะไร ก็คือปู่ใหญ่กว่าพ่อ ฮะ เหรอ

ที่สำคัญกว่านั้นตอนนี้
เมียหลวงที่แต่งงานกันมาสี่ปีกำลังนอนจมน้ำตากินไม่ได้นอนไม่หลับตรอมใจ
เพราะดาราสาวคนนี้ลอยหน้าลอยตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้
ประมาณว่าหนูจะเอาแอบกินกันตำใจเมียหลวงควงกันไปมั่วเมืองนอก
แบบไม่สนใจว่าตายไปจะต้องปีนต้นงิ้วหรือเปล่า
ผู้ชายก็

แล้วที่ดาราสาวจะเอาให้ได้เนี่ยก็เพราะว่าคิดว่าผู้ชายรวยก็ธรรมดาผู้มาด ก็ธรรมดาตัวผู้เนี่ย มาดดีนะฮะ
ได้เมียเป็นลูกสาวคนใหญ่คนโตก็เลยได้ชุบตัวอัพเรเวลไปด้วย

ชะนีดาราก็คิดว่าส้มหล่นแล้วจะได้สบายไปทั้งชาติเพราะพยายามมานานก็ยังจับไม่ได้สักคน
มีคนนี้ทั้งรักทั้งหลงก็เลยจะต้องเอาให้อยู่
โพสต์ตัดหน้าเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าผมเป็นคนอ่าน
โอ้โหไม่มีใครรู้เลยเพราะเอิญ

คุ้นเลยอะ คุณเนี่ยนะมัน ตาใสใจคด
ด่าหนูคิดว่าเดินมาตบหน้าหนู
ฉันไม่รู้เลยนะว่ามดดำกับกัญชัยแท้ที่จริงแล้วเนี่ย
ใครมันร้ายกว่ากัน ดูสิหนูน่าสงสารอะหนูแค่ว่าอ๋อน่าจะเป็นคนนี้ นี่แหละ
เขาบอกว่าผู้ชายเนี่ยนำไปหลอกดาราสาวคนนี้นะครับว่ากำลังจะหย่ากับเมียแล้ว
จนพ่อของจนพ่อบิ๊กทหารของผู้หญิงคนนี้เนี่ยทนไม่ไหว
ด้วยความห่วงลูกสาวก็เลยให้คนไปบอกดาราสาวว่าเขายังไม่เลิกกันนะลูก
ยังเรียกลูกนะเออเขายังไม่เลิกนะลูก
หวังว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยรู้ความจริงแล้วดาราสาวเนี่ยจะเลิก
แต่ไม่จ้ะนางไม่สนใจนะฮะ
ยังจะเอาต่อ ลอยหน้าลอยตาว่าผู้ชายเขาเลือกหนูค่ะ
ตอนนี้ยิ่งหนักข้อผู้ชายก็หลงดาราสาวก็จะเอาให้ได้นะ
กินกันออกนอกหน้าย่ำยีหัวใจเมียหลวง

สุดท้ายก็คงได้แต่บอกว่าจะอ้วก
หน้าฉากดูเป็นผู้หญิงเพอร์เฟค
ชอบโพสต์เตือนสติให้คนรู้ผิดชอบชั่วดี
เบื้องหลังเนี่ยเน่าเฟะเหลือเกิน

ต้มกินซะแล้วกรอกปากเลย
ศีลข้อสามมันจะได้ไม่บกพร่องชีวิตจะได้เจริญ

มูล ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใครผมไม่รู้

ดูตามันสิ ซื่อ

ผมบอกเลยผมบอกเลย
พี่หนูถ้าเกิดถ้ารู้ว่าพ่อเขาใหญ่ขนาดนี้

ทางไทยรัฐออนไลน์เขาเขียนว่า ใบ้มาสักขนาดนี้รู้แล้วจ้ะพี่หนุ่มอะใบ้เขาเยอะเกินไปเขารู้เลยเนี่ยเอ้ากากาฟิว ใบ้มามาสักขนาดนี้พี่หนุ่มใบ้ใบ้มาสักขนาดเนี้ย หลุดไม้หลุดมือ มีของมาโชว์ให้ดูเลยว่าแองจี้เขาเขียนไว้ผมอ่านแบบนี้ ผมอ่านตามที่แองจี้เขียนเลยทุกอย่าง ไม่ถ้าพี่เหมียวอ่านก็อีกอารมณ์หนึ่งพี่หนุ่มอ่านโอ้โหมันการแสดงคุณละมันล่อซื้อผมจะบอกให้ พี่เหมียวเป็นแนวคุณธรรม จะบอกว่ามันรู้หมดเลย เห็นป่ะ อ่านปุ๊บรู้ปั๊บเลยอะ

แกสองคนคืออสรพิษ ตัวดี เขาให้ปิดเบรกแล้ว ใช่ อุ้ยผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้เรื่อง อะเชิญพี่ เอาปิดเลยเหรอ งั้นไม่ผมไม่อ่านข่าวของฉันเลยอะ ข่าวดีๆอะ ข่าวดีๆของฉันน่ะไม่อ่านไม่อ่านข่าวนรก ปิด ช่วงหน้าช่วงหน้า
มังถังหม้อ เดี๋ยวกลับมา